กันที่อีกหนึ่งไอเดียกันดีกว่า
เป็นไอเดียของการปฏิบัติงานของคุณตำรวจ

เออปกติก็นะทักทายประชาชนออกตรวจอะไรทั่วไป
แต่คราวนี้มีคำสั่งใหม่นะคะคุณผู้ชม
ก็คือว่าคำสั่งยิ้มสามครั้งปฏิบัติ

ใช่ไหมคุณถูกจริงเหรอ นี่ ตำรวจภูทรภาคห้า

แล้วก็เรียกเสียงฮาจากเพื่อนตำรวจรวมถึงชาวบ้านที่พบเห็นด้วย
เพราะว่าพี่ตำรวจทุกคนผ่านการอบรม
โครงการตำรวจยิ้มสามครั้งปฏิบัติ
ที่ทางพลตำรวจตรีพิทยาศิริรักษ์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคห้าริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
พอเดินไปตรวจตามสถานีตำรวจในพื้นที่
ก็จะเน้นย้ำให้ตำรวจตั้งแถวรอรับนโยบาย
และให้ปฏิบัติด้วยการยิ้มให้ดูสามครั้ง

นี่ไงหนึ่งสองสาม เออ
พี่ยิ้มจนแบบเหงือกแห้งนะ

ตอนนี้ทุกคนหน้าเปื้อนยิ้มกันไปหมดเลย

คือคุณพี่ตำรวจเนี่ยบอกว่าอยาก
จะให้ตำรวจทุกนายปฏิบัติแบบนี้

ประชาชนเห็นแล้วก็จะชื่นใจไงคุณ
เป็นกลยุทธ์นะครับ

แล้วการที่ให้เขาคิดว่ายิ้มสามครั้งปฏิบัติ
เวลาเขามีปัญหาหรือมีความเครียดเนี่ย

บรรยากาศของความขัดแย้ง
หรือบรรยากาศในการทำงานมันจะดีขึ้นครับ

ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงหรือทำขึ้นมานะครับ
คนพบเห็นก็จะรู้สึก ว่ามันผ่อนคลาย

ไม่เชื่อนักข่าวลองยิ้มดูนะครับ
ไม่ว่าท่านจะแกล้งหรือว่าท่านจะยิ้มจริงๆ

ถ้ากล้ามเนื้อบริเวณหน้ามันยิ้มเนี่ย

หรือว่ายิงฟันคะนะ
แต่ก็แล้วแต่นี่ถือว่าเป็นนโยบายที่ดี

คุณชนะคุณยิ้มตลอดทั้งรายการเลยนะ
แต่ก็เชื่อว่าประชาชนมีความสุขจริง
เพราะว่าอย่างถ้าคุณผู้ชมเห็นคุณชนะยิ้มเมื่อสักครู่นี้
ก็มีความสุข สองคนได้คิดจะห้ามบ้างเหรอ พอแล้วโอ้ยไม่ดิฉันชอบ